ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้คุณผู้ชมจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวครับ
คือหลังจากประเทศไทยเนี่ยเราก็ฟื้นฟูจากโควิด สิบเก้า
หลังจากซบเซามานานนะการท่องเที่ยวของเราตอนนี้ครับทางกรุงเทพมหานคใช่

จะจัดกิจกรรมสร้างสีสันให้กับกรุงเทพ
เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวให้มันคึกคักซะหน่อย
แต่จะมีโครงการอะไรบ้าง
ติดตามกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณดอมครับ

ข่าวความเคลื่อนไหวของผู้ว่าชัชชาติ มีเยอะจริงๆช่วงนี้
แต่ละเรื่องที่คิดจะทำผมก็คิดว่าอยู่ในใจและโดนใจคนครับ
อย่างวันนี้เรื่องที่จะทำยังไงให้กรุงเทพ เป็นเมืองการท่องเที่ยว
ให้มันเพิ่มมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา
เพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้
ช่วงเวลาที่ผ่านมา การท่องเที่ยว ประเทศไทย โดยเฉพาะกรุงเทพ มันก็ ทำให้คนที่มาจากต่างประเทศเนี่ย มาพักอยู่ในกรุงเทพเนี่ยน้อยวันมากครับ
นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศมาพักกรุงเทพคืนสองคืน แล้วก็แพ็คกระเป๋ามุ่งหน้าไปจังหวัดท่องเที่ยวไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไประนองไปเกาะช้างไปพัทยาไปโน่นมานี่ แล้วก่อนจะกลับกลับมากรุงเทพอีกทีหนึ่ง เพื่อจะเดินทางขึ้นเครื่อง ถ้าขึ้นเครื่องจาก ต่างจังหวัดได้ก็กลับเลย
เหตุผลหนึ่งที่ จุดขายของกรุงเทพ ไม่ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากเท่าที่ควร
เพราะว่าจุดขายของกรุงเทพเป็นจุดขายเดิมครับ ไม่มีจุดขายใหม่
จุดขายเดิมๆก็มีวัดพระแก้วมีพระบรมมหาราชวังมีวัดอรุณวัดโพอะไรพวกเนี้ย
คนที่เคยมาแล้วก็เขาก็บอกเขามาแล้ว แต่ทำยังไงที่จะให้
กรุงเทพมันมีสีสัน ให้กรุงเทพเป็นเมืองที่มาแล้วต้องมา
อีกมาเที่ยวแล้วไม่เบื่อ นี่คือสิ่งที่ผู้ว่าชัชชาติคิด
แล้วที่เป็นข่าวดูในรายละเอียดวันนี้เนี่ย
กิจกรรมเหล่านี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
เพื่อที่จะทำให้คนได้อยู่ในกรุงเทพมากขึ้น
อย่าลืมนะครับว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย
ถ้าเขาอยู่หนึ่งคืนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคืนหรือหนึ่งวัน
รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นมาขึ้นมาด้วยเวลาเขาคิด ต่อหัวต่อวันต่อคน
ว่ารายได้การท่องเที่ยวเขาประเมินว่าเอาละคนจนมั่งคนรวยมั่ง
ที่มาแบกแพ็คแบกเป้มามั่งเศรษฐีมั่งเขาก็คลักเคล้ากันไป
วันละประมาณ ห้าพัน บาทที่จะมาใช้จ่าย
ฉะนั้นถ้าอยู่หลายวันเม็ดเงินที่จะอยู่ในกรุงเทพ
ที่เขามาจับจ่ายใช้สอยก็มากขึ้น

ใกล้เคียงกันผมบอกว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ย

จะต้องทำให้กรุงเทพมีสีสัน
ต้องทำให้กรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยว
ต้องทำให้กรุงเทพมีบรรยากาศคึกคัก
คลึกคลื้นหลังจากเหี่ยวเฉามา

ดันกรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก
หัวข่าวที่สองจัดกรุงเทพหนังกลางแปลง
ฉายหนังตลอดเดือนเริ่มวันที่เจ็ดกรกฎา
ข่าวใกล้เคียงกัน
เรื่องแรกเป็นเรื่องต่างชาติเที่ยวไทย
เรื่องหลังเป็นเรื่อง ไทยเที่ยวไทย
เป็นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะทำให้ชีวิตชีวาของกรุงเทพกลับคืนมา

คือเมื่อวานเนี่ยผู้ว่าชัชชาติประชุมกับที่ปรึกษาผู้ว่าคุณเกษราธัญลักษณ์ภาค
แล้วเชิญเอา ผู้บริหารการท่องเที่ยว มาสองคน
คุณถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าด้านการตลาด
คุณอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าด้าน ด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว
มาประชุมกันประชุมกันเสร็จ คุณชัชชาติบอกว่า
ไอ้ภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมีมูลค่าถึงแปดแสนล้าน
อันนี้หมายถึงตัวเลขปีหกสองก่อนเกิดโควิด
ซึ่งเป็นภาคส่วนสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจให้กับกรุงเทพ
เพื่อให้สภาพเศรษฐกิจฟื้นดีขึ้น
จึงได้จัดตั้งคณะทำงานร่วมกับทางการท่องเที่ยว
เพื่อทำงานกันอย่างใกล้ชิด
ในช่วงแรกต้องเน้นลูกค้าในประเทศ
เป็นตัวสำคัญในการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย
การท่องเที่ยวเป็นตัวสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับคืนมา
แล้วคุณชัชชาติก็พูดถึงว่า
เราจะมีเทศกาลภาพยนตร์ในเดือนกรกฎาคมนี้
เราจะมีเทศกาลงานคราฟต์
เราจะมีการแข่งขันเรือยาวในเดือนตุลาคม
ซึ่งอาจจะเชิญฮ่องกงสิงคโปร์มาร่วมด้วย
ทั้งนี้กิจการต่างจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
สร้างความสนุกให้กับคนกรุงเทพและผู้มาเยือน
ท่านบอกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก

ระหว่างกอทม กับการท่องเที่ยว

คือถ้าเป็นไปอย่างที่ผู้ว่า ชัดชาติพูดเนี่ย
กรุงเทพจะมีสีสันเพิ่มขึ้น

ก็กระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น

ช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย

ทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องการทำมาหากิน

คนมันจิตใจห่อเหี่ยวไปหมด
ฉะนั้นทำยังไงเราได้ผู้ว่าคนใหม่
ผู้ว่าจะมาปลุกวิญญาณ
วิญญาณของกรุงเทพให้กลับคืนมา วิญญาณของ การท่องเที่ยวทำ
ยังไงปลุกให้คนต่างจังหวัดเดินทางมากรุงเทพให้มากขึ้น
เอาไทยเที่ยวไทยก่อน ทำยังไงจะเพิ่มสีสัน บางทีบรรยากาศ
อารมณ์สีสันเนี่ยไม่ต้องลงทุนมากครับ ดูเรื่องบรรยากาศในสวนสิครับ
ดนตรีในสวน ดนตรีในสวนเนี่ย เห็นภาพแล้วทำให้คนมีความรู้สึก
กระปรี้กระเปล่าคึกคักอารมณ์ดี เออ มีอารมณ์ที่อยากเที่ยว
มีอารมณ์ที่ สดชื่นไม่เหี่ยวเฉาไปกับเรื่องโควิด
เหมือนสองปีที่ผ่านมา ทีนี้ เรื่องของการจัดงาน
กรุงเทพกลางแปลงเป็นยังไง ผู้ว่าชัชชาติบอกว่า
ได้เชิญสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย สมาคมหนังกลางแปลงหอภาพยนตร์
ซึ่งเป็นองค์การมหาชน ชมรมกรุงเทพน่าอยู่
และก็เครือข่ายผู้สนับสนุน ร่วมประชุมหารือในการจัดเทศกาล
กรุงเทพกลางแปลง เออ ผู้ว่าบอกว่าเทศกาลกรุงเทพกลางแปลง
จะจัดฉายหนังไทยกลางแปลง หวังว่ากิจกรรมเหล่านี้จะนำรอยยิ้ม
นำความสุขกลับมาให้คนกรุงเทพ ต่อเนื่องจากดนตรีในสวน
ท่านรองผู้ว่าสานนท์บอกว่าเพื่อให้มีกิจกรรมหลากหลายพื้นที่
โดยหนังกลางแปลงเนี่ยสามารถจัดได้ในพื้นที่เปิด
เข้าถึงคนกลุ่มต่างได้
แล้วจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยอุตสาหกรรมภาพยนตร์
ผู้ร่วมจัดก็จะมีสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์
สมาคมหนังกลางแปลงหอภาพยนตร์ชมรมกรุงเทพ อันนี้ก็ ก็สอดคล้องกันกับที่ผู้ว่าบอก
ทีนี้ถ้าดูรายละเอียด ว่าหนังกลางแปลงที่เอามาฉายเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนยังไง
นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ชื่อคุณอนุชาบุญยวัฒนะ
ท่านบอกว่าจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้เพื่อต้องการเลือกหนังที่หลากหลาย
หนังที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์สอง มาจนถึงปัจจุบัน
แล้วเป็นหนังที่เข้ากับพื้นที่ในฉากหนัง
นอกจากนี้การชมภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องความบันเทิงอย่างเดียว
ยังเป็นเรื่องการประเทืองปัญญาเพื่อการเรียนรู้
พร้อมกับเชิญผู้กำกับนักแสดงมาร่วมพูดคุยด้วย
การจัดเวิร์คชอปก่อนฉายหนัง
สมมุติว่าจะฉายหนังเรื่องไหนก็เชิญผู้กำกับมา
เชิญนักแสดงที่แสดงในเรื่องมา มาเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ของหนังเรื่องนั้นมาคุยให้คนฟัง
ตัวอย่างหนังที่เอามาฉายเนี่ย
เท่าที่แพลมๆออกมาโอ้ยเป็นหนังดังๆทั้งนั้นครับเช่น
อันธพาลครองเมือง รถไฟฟ้ามาหานะเธอ แล้วก็ ซีคิง
วันแรกเนี่ย จะฉายที่ลานคนเมือง ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมและจะจัดไปตลอดเดือน
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเฉพาะลานคนเมืองหรือเปล่า
แต่ว่าสิ่งที่น่าจะเป็นข้อเสนอก็คือว่าหนังกลางแปลงมันไม่ยากหรอกครับ
จัดไปทั่วหลายเขตหลายพื้นที่รอบนอกมั่งเมืองชั้นในมั่ง
เมืองชั้นในคนอาจจะไม่สนใจแต่ถ้ารอบนอกแล้ว คนจะสนใจ
เรื่องการดูหนังไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับแต่บรรยากาศของหนังกลางแปลงมันจะกลับมา
มันจะมีคนทำขนมนมเนยไปขายข้างโรงหนัง

มันจะทำให้บรรยากาศไม่หดหู่
และมันส่งเสริมเรื่อง การจับจ่ายใช้สอย
อย่าลืมนะครับนักเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่า
คนค้าขายเนี่ยเขาไม่กลัวคนไม่มีเงิน
เพราะถ้าคนมีเงินเดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้อข้าวซื้อของแต่เขา
คือคนไม่มีอารมณ์จะซื้อของ คนไม่มีอารมณ์จะจับจ่ายใช้สอย ถ้าไม่มีอารมณ์จะจับจ่ายใช้สอยเครียดคิดมาก

ฉะนั้นสิ่งที่ผู้ว่ากำลังจะทำสองเรื่อง
หนึ่ง ทำยังไงให้กรุงเทพเป็นเมืองที่จะฟื้นการท่องเที่ยวให้กลับมา
กวักมือให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวมาอยู่ในกรุงเทพมากขึ้น
แทนที่จะนอนสองคืนนอนสามคืนแทนที่จะนอนสามคืนนอนสี่คืนนอนห้าคืน

ทำยังไงให้คนไทยเที่ยวไทยคนต่างจังหวัดมาเที่ยวกรุงเทพมากขึ้น
ทั้งหมดนี้ เป็นการความเป็นความหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
เป็นความหวังที่จะกระตุ้นบรรยากาศ
เป็นความหวังที่จะทำให้คนมีอารมณ์สดใสร่าเริงขึ้น
หลังจากเราเหี่ยวเฉามากับเรื่องโควิดเกือบสามปี
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณดอมครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับค่ะ
แม่อยากรู้จริงๆนะว่านโยบายของอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมเนี่ย
หลังจากนั้นเป็นวิทยาศาสตร์จะทำให้นักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
มาอยู่ในประเทศไทยแล้วจะอยู่ต่อเพิ่มอีกสักคืนสองคืนไหม

นอกจากที่ลานคนเมืองแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันเข้าไปดูตารางมา
มันยังมีฉายที่สวนเบนจากกิติที่ศูนย์เยาวชนคลองเตยที่สยามสแควร์ ครับ
จะจัดขึ้นเนี่ยนะคะเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ ครับ
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยวันนี้ครับคุณผู้ชม